วันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับจะมีงานแถลงข่าวคู่ชกของศรีสะเกษ
นครหลวงโปรโมชั่นนั่นคืออีรานดีแอสซึ่งเดินทางมาถึงไทยแล้วครับ
ลงเครื่องมานะครับก็มีโอกาสได้เห็นภาพของอีรานดีอาสครับ
รองแชมป์โลกอันดับสิบสามชาวเม็กซิโกครับ
ถึงไทยเนี่ยก็ไปชมความสวยงามของวัดต่างไหว้พระซะหน่อยนะครับ
ก่อนจะเข้าร่วมงานแถลงข่าวซ้อมโชว์สื่อมวลชนนะครับ
วันนี้นะครับในช่วงบ่ายก็จะมีการประจันหน้ากันครั้งแรก
ของศรีสะเกดกับทางอีรานดีอาส
ก่อนขึ้นชกในศึกสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิป
รุ่นซุปเปอร์ไฟเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ในวันที่ หก ตุลาคมนี้

ซึ่งในงานแถลงข่าวช่วงบ่ายวันนี้ก็ติดตามครับ

แฟนเพจไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ในเวลาบ่ายสองครับ